เช่นเดียวกันสำหรับแฟนฟุตบอลที่ไม่ได้เข้าไปชมเกมฟุตบอล
ไม่ได้เชียร์ทีมชาติไทยในสนามหรือว่าติดสนามกรอบการแข่งขันนะคะ
มีแฟนบอลอยู่คนนึงค่ะเขาอยากส่งกำลังใจให้เหมือนกัน
แต่ว่าส่งกำลังใจผ่านทรงผมค่ะ
แฟนบอลคนนี้นะคะชื่อว่านายไมตรีจิตตินันค่ะ
เป็นนักรังศรีการแพทย์อยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ตัดผมที่ร้านศิลปะแกะลายผมเพชรเกษมเจ็ดสิบ
โดยทรงผมที่เห็นค่ะก็เป็นรูปของชนะทิพย์สงกระสินจอมทัพทีมชาติไทย
กับรูปของยูนิสมามูกัปตันทีมชาติอิรัก
โดยความสำคัญของเกมนัดนี้นะคะก็คือหากว่าไทยสามารถชนะหรือเสมอ
ก็จะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งความฝันของแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนคือการเห็นทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก
ตอนนี้ก็ก้าวใกล้อีกหนึ่งด้านแล้วค่ะ